อย่างที่บอกว่านักเรียนชั้นมสามเท่านั้นเอง

แล้วก่อเหตุเรามี ภาพ จากกล้องวงจรปิด โอ้โห นี่
คุณผู้ชมลองดูนะคะที่วงกลมสีแดงเราอาจจะเห็นแบบ
ไม่อยากให้เห็นหมดนะเพราะว่านักเรียนเขาใส่ชุดนักเรียนมต้นอยู่เลยค่ะ

เป็นชุดนักเรียนมต้นเนี่ยค่ะ จนเสียชีวิตไปสองคนน่ะคุณผู้ชมคะ ตำรวจสภ.อืม เมืองนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจสอบเป็นเหตุการณ์นักเรียนชั้นมัธยมใช้
มีดปลายแหลมไล่แทงกันเสียชีวิตคาที่ไปหนึ่ง
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งรวมเสียชีวิตสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสายราชดำเนิน
ห่างจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชสักประมาณร้อยเมตร

นี่เป็นการมุงดูร่างผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ในชุดนักเรียนเป็นนักเรียนมสามค่ะ

สภาพก็คือถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมที่ ใต้ราวนมข้างขวาหนึ่งแผล
ส่วนอีกคนนึงบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

แล้วก็ที่ลำคอมีบาดแผลค่อนข้างจะชะกัน
ก็เลยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
รวมแล้วก็เสียชีวิตไปสองคน
จากการสอบสวนก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายทั้งสองคนกับเพื่อนหกคนเขาเลิกเรียน
เขาก็ขี่รถกันมาสองคันซ้อนสามกันมา
ผ่านโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชประมาณสักร้อยเมตร
อยู่ดีมีนักเรียนมสาม สองคนโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
เขาก็ขึ้นรถสองแถวไปดักทำร้าย
จนมีภาพภาพนี้เกิดขึ้นนะคะเหมือนก็วิ่งหนีกันอะ

นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กก็ต้องตามตัวมา
ตามลำดับขั้นตอนของกฎหมายนะแน่นอนก็ต้องเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยด้วย